เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมามีอุบัติเหตุ
เป็นรถกระบะที่ตำรวจขับมาแล้วก็เสียหลัก
คือพุ่งข้ามเลนมาชนประสานงากับรถพยาบาล
รถพยาบาลมีหญิงท้องแก่ใกล้คลอด
มีพยาบาลอยู่ในรถ
เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้พยาบาลที่อยู่ในรถเสียชีวิตนะคะ
ซึ่งหลายคนได้อ่านข่าวนี้แล้ว

โดยแม่ท้องแก่ตอนนี้คลอดลูกเรียบร้อยแล้ว

ซึ่งเรื่องนี้พันธุ์ตำรวจโทสุธินหวังกลับ

ก็พูดถึงความคืบหน้าในกรณีนี้ค่ะ
ที่มีรถกระบะที่ตำรวจขับมา
ประสานงากับทางโรงพยาบาลรถพยาบาล

ทำให้พยาบาลที่ปฏิบัติหน้าที่เสียชีวิตหนึ่งคน
รวมถึงมีผู้บาดเจ็บอีกห้าคนนะคะ
โดยจากข้อมูลรายงานพบว่า
นายตำรวจที่ขับรถกระบะ

คือร้อยตำรวจเอกเดชาเปรียบสม
รองสารวัตรปราบรามสพประโคนชัย

ก็ให้การว่าขับรถกระบะมาจากการเกี่ยวข้าว
ช่วยครอบครัวที่อำเภอพระพลาชัย

รถก็เลยเสียหลักข้ามเลนไปชนกับรถพยาบาล
เบื้องต้นเนี่ยตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหานะคะ
เพราะว่าทางร้อยตำรวจเอกเดชา

แล้วก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลประโคนชัย
ที่สำคัญจะต้องรอด้วยเรื่องของผลเลือด
ว่ามีแอลกอฮอลอยู่ในร่างกายด้วยไหม
อย่างไรก็ตามค่ะหลังจากนี้จะต้องมีการสอบปากคำทั้งสองฝ่าย
เมื่ออาการบาดเจ็บของร้อยตำรวจเอกเดชาดีขึ้น
ถึงจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาตามข้อมูลหลักฐานต่าง
ซึ่งเรื่องนี้ตำรวจที่ทำคดีบอกว่า
ก็จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งฝ่ายตำรวจด้วย
แล้วก็ฝ่ายทางรถพยาบาลแล้วก็ผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ทีนี้หญิงท้องแก่ที่นั่งมาในรถพยาบาล

ก็มีการส่งตัวไปที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำ
ส่วนผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ค่ะ
ก็คือนางสาวสุดารัฐเชื่อมากอายุ ยี่สิบห้า ปี
เป็นพยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลเขาคอก
แล้วเมื่อวานนี้ทั้งครอบครัวแล้วก็ญาติญาติเนี่ยนะคะไปรับศพ
เพื่อที่จะมาบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่อำเภอพลับพลาชัย
มีเพื่อนร่วมวิชาชีพไปร่วมแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
ซึ่งพี่สาวของผู้ตายก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะคะ บอกว่าไม่คิดเลยว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับครอบครัวของเธอ แล้วก็อยากให้คู่กรณีเนี่ยมาแสดงความรับผิดชอบ
สิ่งที่พี่สาวกลัวคือคู่กรณีเป็นตำรวจ
กลัวว่าพอเกิดเรื่องแบบนี้แล้วเรื่องมันจะเงียบไปนะคะ คือไม่เคยคาดคิดมาก่อนนะคะว่ามันจะเกิดกับครอบครัว
ของเราอะค่ะ ซึ่งเราก็แบบกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ก็อยากขอความเป็นธรรมให้ถึงที่สุดนะคะค่ะคือให้เป็นไปตามกระบวนการที่มันยุติธรรมสำหรับน้องของเราอะค่ะที่เราได้สูญเสียน้องอะค่ะ เพราะว่าน้องของเราก็
ฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่อยู่แล้วค่ะ คืออยากให้ตามเรื่องนี้ด้วยนะคะก็ก็อยากจะฝากเรื่องนี้ด้วยอะค่ะ

นี่ค่ะคุณพ่อเราก็ไปพูดคุยด้วยนะคะ
ไปสอบถามจากทางคุณพ่อเจียเชื่อมาก
คุณพ่อบอกว่ายังทำใจไม่ได้เลยที่ต้องสูญเสียลูกสาว
คือน้องดาหรือว่านางสาวสุดารัฐไปเนี่ยนะคะ
คุณพ่อก็เล่าให้ฟังว่าพ่อมีลูกทั้งหมดสี่คน
เป็นผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงสามคน
แล้วผู้หญิงทั้งสามคนเป็นพยาบาลหมดเลย

เรียนจบวิทยาลัยพยาบาลที่สุรินทร์เมื่อปีหกศูนย์
แล้วก็มาทำงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลเขาคอกได้ปีหนึ่งเอง
ไม่คิดว่าลูกสาวจะมาจากไปแบบกระทันหันแบบนี้นะคะ

อยากให้คู่กรณีแสดงความรับผิดชอบหรือมีการติดต่อมา
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีโอกาสพูดคุยกับทางครอบครัวของทางคู่กรณีเลยนะคะ